มูลนิธิไทยรัฐจัดตั้งขึ้นก็เพื่อดูแลโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั้ง หนึ่งร้อยเอ็ด แห่งทั่วประเทศนะครับ
และในแต่ละปีก็จะมีการสัมมนาเพื่อเพิ่มความรู้ให้กับบุคลากรของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา

โรงเรียนไทยรัฐวิทยาสร้างขึ้นเพื่อช่วยเหลือเด็กในชนบท
ให้ได้รับการศึกษาเหมือนกับเด็กในเมือง
ซึ่งไม่เพียงแต่ก่อสร้างอาคารเรียนให้เท่านั้น

ในฐานะผู้ดูแลโรงเรียนไทยรัฐทั่วประเทศ

ยังคอยดูแลและกำหนดแผนยุทธศาสตร์

จะจัดสัมมนาครูและผู้บริหารทั่วประเทศ
เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ

ให้กับบุคลากรของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา

ในหัวข้อการปลูกฝังจิตสาธารณะ

ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ

กลับมาใช้ในการเรียนการสอนอีกครั้ง
ที่ผ่านมาโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ก็จัดให้มีการเรียนการสอนหลักสูตรพลเมืองดีมาโดยตลอด
เราจัดการอบรม ในเรื่องของ การสร้างจิตสาธารณะ
ในโรงเรียนไทยรัฐวิทยานะเราเห็นว่าการปลูกฝัง
ความเป็นพลเมืองดีของนักเรียนได้นั้น
จะเป็นที่จะต้องได้รับการปลูกฝังตั้งแต่เล็ก
และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็ต้องปลูกฝัง
ทั้งผู้บริหารและครูก่อนเพื่อที่จะนำไป ถ่ายทอด
นำไปปลูกฝังให้แก่เด็กอีกครั้งหนึ่ง
เพราะฉะนั้นรูปแบบในการจัดการก็คือ
เน้นในเรื่องของความมีจิตสาธารณะจิตอาสา
จากจัดสัมมนาคณะครูและผู้บริหารแล้ว
มูลนิธิไทยรัฐยังจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ

ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ทางมูลนิธิไทยรัฐเขียนขึ้นมา
และใช้สำหรับการเรียนการสอน
เฉพาะโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั้ง หนึ่งร้อยเอ็ด โรงเรียนเท่านั้น

ตลอดจนเรียนรู้กระบวนการผลิตสื่อที่ถูกต้อง
มูลนิธิไทยรัฐเนี่ยได้พัฒนา
เรื่องโครงการหลักสูตรสื่อมวลชนศึกษา
เพราะต้องการที่จะปลูกฝังนิสัยรักการอ่านให้กับผู้เรียน

ต้องการที่จะให้เด็กรู้เท่าทันสื่อ
แล้วก็สามารถที่จะนำประโยชน์ของการเรียนการสอนเนี่ย

พัฒนาทักษะในการดำรงชีวิตประจำวัน

ที่จะทำให้ตัวเองพ้นจากปัญหาต่าง
และก็สามารถแก้ปัญหาให้ตัวเองอยู่ในชีวิตที่สังคมได้อย่างสงบสุขค่ะ
มูลนิธิไทยรัฐยังได้ดำเนินโครงการโรงเรียนต้นแบบ
โดยจะคัดเลือกโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้า โรงเรียน
จากทั้งหมด หนึ่งร้อยเอ็ด โรงเรียนจาก ห้า ภูมิภาค
ซึ่งจะจัดทำหลักสูตรขึ้นมาใหม่
โดยยึดหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ซึ่งโมเดลที่ให้โรงเรียนต้นแบบทั้งห้านำไปใช้
เน้นในเรื่องของการเป็นคนดีมีคุณธรรม
ซึ่งโรงเรียนที่เหลืออีก เก้าสิบหก โรงเรียน
ก็จะขับเคลื่อนไปพร้อมกัน
เพื่อให้ไทยรัฐวิทยาเป็นโรงเรียนสอนคนดีมีคุณธรรม
อุบลรัฐนวลเนียมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน